แล้วก็เดินทางกลับมาแล้วบอกว่าพัฒนาได้หลายด้านแล้วก็รู้จุดบกพร่องของทีมด้วยครับ
เก็บตัวเพื่อสองรายการใหญ่นะครับสำหรับการแข่งขันหลังจากนี้
โดยเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญครับเลขาธิการของสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
ก็นำนักกีฬาพร้อมด้วยทีมงานนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเดินทางกลับมาถึงไทย
หลังจากไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่เมืองคาโนยาประเทศญี่ปุ่นนะครับ
นี่เป็นภาพการฝึกซ้อมที่นั่นนะครับ ใช้เวลา สิบ วันในการอยู่ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเอเชียนเกมแล้วก็วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลก
ก็มีการบอกกันว่าการไปที่นั่นนะครับถือว่านักกีฬานั้น ประสบความสำเร็จได้
นวัตกรรมใหม่ที่จะนำมาปรับใช้กับนักกีฬา
แล้วก็ได้แก้ไขข้อผิดพลาดในการเล่นรวมถึงเรื่องความเข้าใจในเกมการแข่งขันนะครับไปได้จุดนี้มามากขึ้นด้วย
แน่นอนครับการฝึกแบบนี้สาเหตุที่ญี่ปุ่นเขาเหนียวแน่
เพราะว่าเขาใช้รูปแบบการฝึกแบบนี้เราไปฝึกแล้ว
เดี๋ยวต้องลองดูว่าเราจะพัฒนาการมากขึ้นแค่ไหนนะครับ
ญี่ปุ่นฮ่องกงแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ
แข่งขัน สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
ขณะที่วอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียที่เมียนมาครับ
รอบสองวันนี้นครราชศรีมาเดอร์มอร์บีซีจะพบกับบีนากาจากเติร์กเมนิสถานนะครับ
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีในเวลาตีสองก็ช่วยกันลุ้นเชียร์นะครับ
ให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ครับ